เมื่อวานนี้หลายคนบอกว่าเฮ้ยวงการบันเทิงเรามีพิธีกรคนใหม่แล้วนะ

แล้วบอกเลยว่าสัมภาษณ์ได้ถูกอกถูกใจคุณผู้ชมแน่นอนนะคะ

น้องปีใหม่ลูกแม่แอฟทักษะออนนั่นเองค่ะกับ
บทบาทพิธีกรแบบจริงจังครั้งแรกก็ทำคู่กับคุณแม่ไปเลย
และแขกรับเชิญก็ไม่ใช่คนอื่นคนไกลค่ะ
เป็นคุณน้าสุดที่รักของน้องปีนั่นเองก็คือน้าพุทธกับน้าจุ๋ยค่ะ
แล้วบอกเลยนะคุณผู้ชมว่าแทบจะไม่เชื่อเลยว่า
นี่ฝีมือพิธีกรป้ายแดงนะ
เพราะว่าลีลาการยิงคำถามของน้องปีใหม่เนี่ยคือมืออาชีพจริงคุณผู้ชม
แล้วก็มีการปล่อยมุกเรียกเสียงฮาตลอดทั้งรายการแบบฟิลแบบธรรมชาติเลยนะ
ไม่ได้แบบอิงสคริปต์อิงบทบาทอะไรนะ

ซึ่งมีช่วงหนึ่งของรายการคุณผู้ชมมันมีช่วงการพูดถึงเรื่องความหวานไง
คุณพุทธกับคุณจุ๋ยเขาชอบทำอาหารในครัว
แล้วก็มีความโมเมนต์หวานตำน้ำพริกเขายังหยอดกันได้คุณคิดดู สวีทกันหอมกันอะไรอย่างเงี้ย
พอถูกนะพุทธถามกลับว่าเอ๊ะแล้วคุณแม่
เวลาคุณแม่ปีใหม่ทำอาหารบ้างเป็นยังไง

คุณแม่แอฟและแขกรับเชิญไปไม่เป็นเลยล่ะค่ะ
ประโยคที่ว่าคุณแม่ไม่มีคนอย่างนาพุทธนี่คะ

ก่อนจะมีประโยคพีคกว่านั้นอีกคุณผู้ชมค่ะ
ไปชมบางช่วงบางตอนของลีลาพิธีกรคนนี้เลยค่ะ

มามีไม่มีคนอย่างน้าพุธอะ

หนูก็ไปวนเวียนก่อนหอมได้ค่ะ
ปีงั้นถามน้าจุ๋ยสิต้องไปหาที่ไหนเนี่ย

โอ้โห หนู
Shopee เหรอคะ ตั้งแต่นพุทธเป็นพิธีกรมาเป็นแขกรับเชิญมานะ

พิธีกรคนนี้น่ากลัวที่สุด เราเราไม่สามารถคาดเดา
เดี๋ยวทางนี้ตื่นเต้นกว่า
งานนี้บอกเลยว่าพิธีกรเอาอยู่ค่ะ
เอาสักแขกรับเชิญไปไม่เป็นเลย

ก็กลัวกล้ากลัวเหมือนกันนะว่าเอ๊ะลูก
จะถามอะไรแล้วจะโยงมาถึงคุณแม่หรือเปล่า

ไม่เธอก็ลองกดเข้าไปสิ

ปกติไม่ใช่แอปนี้นี่ใช้แอปอื่นนี่
ว้ายตายแล้วโป๊แตกนะเธอ
เล่าข่าวต่อดีกว่านะคะถือว่าเอ็นดู

ยิ่งโตยิ่งเก่งจริงคุณผู้ชม